มาดูความคืบหน้านะคะสำหรับการทุจริต
ตอนนี้เนี่ยรู้ผู้ที่ร่วมขบวนการในการทุจริตแล้วกว่า
คนนะคะแล้วก็มีการแจ้งความเอาผิดกับพนักงานเทศกิจหนึ่ง
ที่เป็นหนึ่งในตัวการร่วมด้วยค่ะพลตำรวจตรีอ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพิน
ผู้กำกับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะคณะกรรมการคัดเลือกการสอบ
นักเรียนนายสิบตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
นำหลักฐานนะคะไปแจ้งความ
ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
เพื่อให้ดำเนินการเป็นการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ทุจริต
การสอบนักเรียนในสิบตำรวจสามข้อหาหนักเลยคุณผู้ชม

นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
หลังมีการตรวจแล้วก็เจอพิรุธนะคะเกี่ยวกับคะแนนสอบ
และมีความเห็นให้ผลสอบเป็นโมคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกแบบนี้ค่ะว่า
ได้นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงการสอบปากคำพยานบุคคล
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายจีรพฤษภายด้วง
เจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานครหนึ่งในตัวการ
ที่พบว่าเป็นผู้รวบรวมใบสมัครนักเรียนในสิบ
ยื่นสมัครออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต
เพื่อให้ได้เลขที่นั่งติดกัน

นอกจากนี้ตำรวจยังแจ้งความดำเนินคดี
กับขบวนการผู้กระทำความผิดอีกสามร้อยสี่สิบเจ็ดคน
รวมถึงเตรียมตรวจสอบเพิ่มเติมอีกกว่าร้อยคน

จากการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องหาโดยเฉพาะ
มือปืนทำข้อสอบมือที่ไปทำข้อสอบเนี่ย
เขายอมรับว่ามีการลักลอบโกงข้อสอบแล้ว สามถึงสี่ ครั้งนะ

โกงที่อื่นอีกหรือเปล่าโกงที่ไหนมาบ้าง
ซึ่งถ้าพบว่ามีการกระทำความผิด

ต้องดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมด
ผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดเนี่ยโดนกันหมดเลยนะคะ
ลองฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
รวมผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยฮะในช่วงแรกเนี่ย
ก็มีอยู่ประมาณสามกลุ่ม
กลุ่มแรกกลุ่มแรกเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าราย
กลุ่มที่สองเนี่ยประมาณ สามร้อยกว่ารายนะครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ร้อย กว่าราย
และตอนนี้เนี่ยเราก็ได้พบอีกนะครับ
เพิ่มเติมนะฮะแต่หลักฐานต่างๆ
ยังไม่เป็นที่ชัดเจนอีกประมาณร้อยกว่าลาย

นะเพราะฉะนั้น ในรายละเอียดต่างๆ
ขอให้พนักงานสอบสวนได้ทำงานนะ

พนักงานสอบสวนก็จะได้ทำการสืบสวนสอบสวน

เนี่ยค่ะ ห้าร้อย กว่ารายนะคุณผู้ชม
ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้คือเป็นการตรวจสอบในภาพรวม
ส่วนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขาตั้งคณะพนักงานสอบสวน
กว่า ยี่สิบ คนเพื่อคลี่คลายคดีนี้
โดยบอกว่าจะทำงานให้เร็วที่สุดแล้วค่ะ
รับว่าตัวการใหญ่ในการโกงข้อสอบในครั้งนี้เนี่ย
มีหลายคนแล้วก็สถาบันติวเตอร์
บางแห่งน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ